เนื่องกันกับเรื่องนี้นะครับตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้
เจ้าที่ยังคงเข้าไปตรวจค้นตู้คอนเทนเนอร์ที่สมุทรประการอยู่
เพื่อไปหาของกลางเพิ่มเติมกับเรื่องของอาวุธสงครามต่างนะครับ
มาดูความคืบหน้าว่าตรวจค้นแล้วไปพบอะไรกันบ้าง

ไปพูดคุยกันกับคุณมนชายาครุฑจูนะครับ
เป็นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดสมุทรประการนะครับ
ตอนนี้อยู่ในสายกับเรานะครับสวัสดีครับ
ผลของการตรวจค้นล่าสุดนั้นไปพบอาวุธสงครามหรือว่าอาวุธ
ค่ะตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะที่มีการเข้าตรวจค้นสืบเนื่องมาจากที่มีการจับกุมอาวุธสงครามในเขตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุม
บในส่วนของอาวุธสงครามค่ะแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่นะคะ
ก็ได้มีการร้องขอไฟส่องสว่างนะคะเพื่อที่จะทำการตรวจค้นต่อในวันนี้
ค่ะ อืมค่ะบอกไหมคะ
ว่าจะปฏิบัติการไปจนถึงเวลาเท่าไหร่คะ
ณค่ำคืนนี้นะคะก็ยังไม่ได้มีการพูดถึงจุดสิ้นสุดนะคะ
แต่ว่าภารกิจก็คือว่าจะต้องทำการตรวจค้นจำนวนตู้คอนเทนเนอร์
อยู่ภายในลานตู้คอนเทนเนอร์ของเขตอำเภอบางพลีนะคะ

จำนวน สองพันสองร้อยสาม ตู้ให้เสร็จสิ้นค่ะ

แสดงว่าจำนวนตู้ทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้เนี่ยต้องตรวจทุกตู้เหรอฮ
เพราะว่าจากภาพที่เราเห็นตอนนี้ค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะฮะ
ใช่ค่ะเป็นภารกิจที่ได้รับคำสั่งนะคะ
จากท่านพลตำรวจเอกศิวรารังศิพามนกุลนะคะ
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่เดินทางมาในช่วงบ่ายนะคะ
เพื่อที่จะตรวจดูว่าในแต่ละตู้นั้น
มีการเก็บอาวุธสงครามไว้หรือไม่ค่ะ
ค่ะคุณมนชยาเท่าที่ทราบความคืบหน้าตอนนี้เนี่ย
ตรวจค้นไปได้ประมาณเท่าไหร่คะประมาณกี่ตู้หรือว่าเป็นถึงร้อยหรือยังคะ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมถึงเจ้าหน้าที่ทหารและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองในเขตอำเภอบางพลี
ก็ได้กระจายกำลังกันในการตรวจค้นยังไม่มีการสรุปผลนะคะว่าณตอนนี้ตรวจค้นไปกี่ตู้แล้ว
แต่ได้มีการแบ่งกำลังกระจายเป็นชุดค่ะทั้งหมดสิบชุด
โดยมีเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ของทางลานตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ
ในการนำตรวจค้นเป็นแต่ละล็อตแต่ละล็อตไปค่ะ
แสดงว่าจะตรวจให้ครบเนี่ยสองพันกว่าตู้คือไม่สามารถกำหนดเวลาได้ว่าจะถึงเมื่อไหร่
ว่าพรุ่งนี้เช้าคือต้องทำทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
ที่อาจจะต้องไปค้นด้วยแต่ว่าณตอนนี้คือยังไม่ทราบ
พิกัดนะคะว่าจะต้องไปตรงจุดไหน
ยังไงรายงานเข้ามาได้นะคะ ทางเราก็จะติดตามรายละเอียดอยู่นะคะ

ประจำจังหวัดสมุทรประการ

โอ้โหแล้วต้องตรวจค้นทุกตู้เลย

ตามที่มีการวางกรอบเอาไว้
เพราะไม่รู้ว่าตู้ไหนที่มีการซุกซ่อนหรือเปล่า

ติดตามกันต่อถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าเรารายงานให้ทราบอย่างแน่นอนนะครับ